อันนี้ที่ชนบุรีนะคะเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านต้นไม้ร้านหนึ่งคืออยู่ดีดีเนี่ยมีผู้ชายมากับรถกระบะมากับรถจักรยานยนต์เป็นกลุ่มใหญ่เลย มาถึงมาถามหาลูกน้องที่ร้านขายต้นไม้ แต่ลูกน้องไม่อยู่เจ้าของร้านออกมาคุยด้วย เจ้าของร้านโดนอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะอ่า เห็น ไหมมากันกี่คนแล้วแต่ละคนแบบเดินแบบครับ

โดยที่ไม่รู้อีโน่อีเหน่ด้วยเลยก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กแจ้งเบาะแสว่าเนี่ยมีกลุ่มผู้ชายกลุ่มเนี้ยมาทำร้ายร่างกาย ที่ต้องแจ้งเพราะ กลัวไงกลัวว่าวันดีคืนดีมันจะมากันอีกหรือเปล่า วันดีคืนดีมันจะยังไงเนี่ย นี่นะคะ ทีเนี้ยค่ะพอโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ทีมข่าวของเราก็เลยตรวครับ อา จสอบให้ก็จะมี
ชาวเน็ตมาให้ข้อมูลมาอะไรกันด้วยแหละทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบข้อมูลให้เพิ่มเติม เขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ไปซักผ้าในปั๊มน้ำมันลูกน้องขอติดรถไปด้วยเห็นลูกน้องกับคู่กรณีมีเรื่องทะเลาะกันแต่นายธนาบอกผมก็ไม่รู้ว่าเขาทะเลาะอะไรกันก็เห็นแยกย้ายกันไปช่วงขับรถกลับบ้านที่อยู่ใกล้กับร้านขายต้นไม้มีกลุ่มวัยรุ่นขี่รครับ ถมาวนดูลาดเหลาช่วงเช้า กลุ่มวัยรุ่นยกพวกมาตามที่เห็นในคลิปแต่ลูกน้องไม่อยู่ลูกน้องมันหนีไปแล้วผมเลยโดนทำร้ายแทนซะเลย

ไปฝากมันเนี่ย เพราะว่ามึงเป็นลูกพี่มัน แล้วมึงอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย ผม พยายามพูดหลายทีแล้วว่าผมไม่เกี่ยว ผลต่อธุรกิจผมอะ ลูกค้า ไม่เชื่อถือผมเพราะว่า เขามันไปพูดกันว่าผมไปกู้เงินเขามาเนี่ย ลูกค้าไม่ เชื่อถือผมเนี่ยผมเสียหายมากเลย และอีกหอืมอืมอืมครับ อืมอืม อ๋อ อืม นึ่งอย่างคือความปลอดภัยของลูก เมียผมเนี่ยเพราะผมอยู่ในที่แจ้ง เขาอยู่ในที่มืด
ทางเนาะ อะถูกไปปล่อยข่าวว่าเป็นหนี้เงินกู้เลยโดนทำร้ายบ้างละ แล้วไหนจะลูกเมียอยู่ที่ร้านบ้างล่ะแล้วจะยังไงกันดีเรื่องของความปลอดภัยคือตัวภรรยาชื่อว่านางสาวอารยาอายุสามสิบเอ็ดนะคะยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินกู้อะไรนะคะเป็นปัญหาของลูกน้องที่ร้านจริงๆแล้วลูกน้องมาขอโทษแล้วด้วยมายครับ อืม อมรับผิดแล้วด้วย